เอามีดฆ่าปาดคอป้าแท้ๆของตัวเอง แล้วบอกกับน้องด้วยนะหลังจากฆ่าป้าเสร็จแล้วนะ ค่ะ
ถ้ามึงไม่ช่วยกูกูจะฆ่ามึงอีกคนนึงแล้ว เอามีดจ่อคอน้องอะ น้องก็ต้องช่วยสิ โอ้ โหโอ้ โห ค่ะ
ช่วยพี่เพราะว่าโดนบังคับแบกศพป้าขึ้นมอเตอร์ไซค์เอาไปทิ้งท่อระบายน้ำคุณผู้ชม
ทีนี้ค่ะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นประมาณสักตีสองกว่าๆของเมื่อวานค่ะ
นี่ ในพื้นที่อำเภอบัวใหญ่ที่โคราชนะคะนายภูตะวันประกอบการอายุ ยี่สิบห้า ปีหรือว่าในเซฟเนี่ย
โดนตำรวจสพบัวใหญ่จับตัวได้คนที่นั่งอยู่ตรงท้ายกระบะตำรวจนี่แหละ
เขาหลบอยู่ในพงหญ้าสภาพเขาเนี่ยเมาพูดจาไม่รู้เรื่องแล้วนี่
นี่คือมีดที่ ใช้ ฆ่าปาดคอป้าแท้ๆของตัวเอง โอ้ โห
นอกจากนั้นนะเจ้าหน้าที่เขาไปดูเขาก็พยายามหาศพอะค่ะ
ซึ่งศพเนี่ยเอาไปทิ้งตรงอ่างเก็บน้ำดิบจะทำน้ำปลาปลาของเทศบาลเมืองบัวใหญ่
โอ้นี่เหรอ ใช่เจ้าหน้าที่เอาไฟส่องส่องส่องส่องน่ะพี่ก๊อฟ
เห็นอันนี้นะพอเอาไฟฉายส่องไปเสร็จแล้วตรงพงหญ้าตรงอะไรต่างเนี่ยค่ะ
แล้วคนตายเนี่ยเห็นว่าคนตายเสียชีวิตแล้วมันเป็นลักษณะเหมือนกับแบบอยู่ในท่อแบบนี้
แล้วเอาเหมือนกับที่นอน สีชมพูอะ ใช่ค่ะ เหมือนที่นอนแดงๆใช่ไหม
ชมพูชมพูแดงห่ออยู่ยัดอยู่ในท่อระบายน้ำ
ผู้ตายเนี่ยคือป้าแอนนางสาวดารุณีอายุห้าสิบปีค่ะ
กู้ภัยเนี่ยนะต้องมุดเข้าไปแล้วก็ไปเอาร่างเนี่ยออกมา
ทีนี้พอมาเปิดผ้าดูมีร่องรอยคอโดนปาดเกือบจะขาดอยู่แล้วอะค่ะ อืม
ทีนี้เจ้าหน้าที่จับคนก่อเหตุได้เพราะอะไรรู้ไหมในเซฟเนี่ย
เพราะว่าน้องชายของนายเซฟเนี่ยแหละเป็นคนไปแจ้งตำรวจ
น้องชายคนที่โดนในเซฟบังคับให้เอาศพป้ามาทิ้งเป็นเพื่อนเนี่ยนะ
คือน้องไปบอกตำรวจบอกว่าคุณตำรวจพี่ผมมาฆ่าปาดคอป้า
เอาศพไปซ่อนตรงท่อน้ำตรงอ่างเก็บน้ำดิบของเทศบาลเมืองบัวใหญ่
รีบมาตรวจสอบหน่อยได้ไหมนี่เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบมาค่ะ
รวมถึงก็เจอในเซฟเนี่ยแอบอยู่ตรงพงหญ้านะคะ
ซึ่งพอจับตัวในเซฟได้เขาก็พูดจาอะไรไม่รู้เรื่องหรอก
แต่ก็ต้องคุมตัวในเซฟมามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เพราะว่าพอคนรู้ข่าวโหดหลานอะไรฆ่าป้าตัวเอง
ป้าสติไม่ดี
คืออยู่ด้วยกันกับป้าแล้วป้าเป็นคนสติไม่ดี

คิดดูสิตอนที่เซฟก่อเหตุป้าหลับอยู่แท้เลยนะ
เดินมาถึงปั๊บเห็นป้าหลับอยู่เอามีดฟันเลยอะ
โอ้โหโหดไม่โหดอะพอฆ่าป้าเสร็จค่ะ
ให้คุณผู้ชมเห็นนะคะหลังจากนั้นเซฟไปปลุกน้องชาย
แล้วก็บอกให้ช่วยขนศพไปทิ้งอำพรางหน่อย

เดี๋ยวกูจะฆ่ามึงอีกคนนึงเอามีดมาจี้คอน้อง
น้องก็ต้องยอมทำนั่นแหละแล้วก็พากันเอาศพมา
นี่ตอนเอาขึ้นมอเตอร์ไซค์นะแล้วเห็นไหมห่อผ้า
ห่อศพป้าอยู่ตรงกลางแล้วพอขี่มอเตอร์ไซค์มา
เชื่อป่ะระหว่างทาง ทำศพร่วงลงที่ถนนด้วย เออ โอ้
แล้วก็มีช็อตที่แบบว่าแบบโอ้โหช่วยกันแบบเอาศพขึ้นมามาตั้ง
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปมาตรงท่อระบายน้ำตรงนี้
จิตใจเขาเนอะ ใช่
ทีนี้พอหลังจากทำแผนเสร็จนะ
เซฟร้องห่มร้องไห้สำนึกผิดแล้วค่ะ ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วเสียชีวิตไปแล้วหนึ่ง

คือเซฟบอกว่าผมเมาผมขาดสติ
ผมไม่น่าทำป้าผมแบบนี้ป้าไม่ได้ทำอะไรให้ผมเลย

เดี๋ยวลองดูหน่อยค่ะตอนที่เซฟสำนึกผิดนะคะ ไปทำป้าเหรอคะ
เมา เมายา

ก็เมาขาดสติเลย
ก็เลยทำสิ่งที่

ผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตอะ

มันเกิดไม่ถึงยี่สิบวิ
แล้วป้าได้ทำอะไรเราก่อนไหม ไม่
เลยครับ อภัยให้ผมด้วยแค่นั้นเลย

คุณประธานตรึกตองบอกว่าอมหิตจ
ใช่ นี่คิดดูสิ
เพราะว่าตอนแรกพี่ยังแบบขู่จะฆ่าอยู่เลย

คุมตัวเซฟได้แล้วเนี่ยเอาจริงนะกว่าจะกว่าจะสอบปากคำได้คือเขาก็พูดจาแบบวกไปวนมามีการตรวจหาสารเสพติดด้วย
ปรากฏว่ามีการเสพยาบ้าด้วยค่ะคงจะหลอนแหละแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
ซึ่งตำรวจก็ตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็การที่เอาศพมาทิ้งตรงท่อแบบ
นี้ก็โดนเรื่องซ่อนเร้นอำพลางศพนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดบัวใหญ่ก็
เดี๋ยวต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปโหดมากนะป้าเป็นคนสติไม่ดีนอน
หลับอยู่แท้เอามีดมาฟันแบบนี้ สำนึกไปก็เท่านั้นแหละฮะเรียกร้อง